เรื่องของศรีสะเกดตั้งแต่เมื่อประมาณสักค่ำของเมื่อสองวันก่อนนะครับ
แล้วก็มีความชัดเจนเมื่อวานแล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับ
ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็เหมือนกับว่ามีการออกมาบอกว่าจะให้ข่าวในวันนี้เพื่อพูดความจริง
แต่ฝั่งศรีสะเกดเนี่ยเหมือนกับว่าล่าสุดเนี่ยนะครับจะไม่มีการแถลงข่าวแล้วในนามของนครหลวงโปรโมชั่นต้องติดตามอย่างใกล้ชิด
ขณะที่ทางฝั่งของน้องเก๋นะครับซึ่งกลายเป็นอดีตแฟนไปแล้วเนี่ยนะครับ
ก็ได้ออกมาบอกว่าจะมาพูดความจริงในช่วงบ่ายวันนี้ครับ
ซึ่งคบหากันยาวนานกว่า สิบสี่ ปีแล้วก็ผ่านความยากลำบากด้วยกันมาทั้งคู่จนฝ่ายชายเนี่ยประสบความสำเร็จเป็นนักมวยดังนะครับ
แล้วก็มีแผนที่จะแต่งงานกันถึงสองสามครั้งแต่ว่ามาติดเรื่องของการป้องกันแชมป์โลก
แล้วล่าสุดเนี่ยนะครับก็บอกว่าจะแต่งกันในช่วงหลังจากที่ศรีสะเกดนั้นป้องกันแชมป์ไฟล์ล่าสุด ในไทยก่อนที่จะไปชกที่อเมริกาในช่วงปลายปี
แต่สุดท้ายแล้วสาเหตุที่วิเคราะห์กันก่อนหน้านี้บอกว่ามีปัญหาจากมือที่สามที่มายุ่มย่ามกับฝ่ายชาย
อันนี้คือข้อมูลนะครับจากทางน้องเก๋อดีตแฟนของทางศรีสะเกด
แต่ล่าสุดเลยนะครับเมื่อวานเนี่ยทางศรีสะเกดก็ไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวใด
เพื่อจะดูว่าระหว่างที่ศรีสะเกดนั้นเดินทางมาฝึกซ้อมจะมีการให้สัมภาษณ์หรือไม่
สุดท้ายเนี่ยไม่เห็นศรีสะเกดแล้วก็ช่วงกลางคืนครับข้อความนี้ปรากฏออกมา
ผมรู้สึกเป็นคนโง่นะครับมาตลอดเวลาผมบอกแล้วผมไม่เคยทิ้งใคร
นี่คือสตอรี่ของทางศรีสะเกดนะครับที่มีการโพสต์และสุดท้ายเนี่ยก็ถูกลบทิ้งไป
บรรยากาศที่ค่ายนครหลวงโปรโมชั่นนะครับเมื่อวานในช่วงบ่ายๆผู้สื่อข่าวก็ไปหลายสำนักเลยครับ
แต่สุดท้ายในเมื่อนักกีฬาต้องการความเป็นส่วนตัวทุกคนก็กลับนะครับแล้วก็คงจะรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
จากทางตัวศรีสะเกดว่าจะออกมาพูดเรื่องนี้หรือไม่นะครับคือเมื่อวานเนี่ยก็มีการบอกเหมือนกันว่าศรีสะเกษเนี่ยอยากจะพูดเรื่องนี้ครับ
แต่ก็ถูกสั่งเบรกเอาไว้แล้วก็คาดว่าคงจะรอความชัดเจนก่อนถึงจะออกพูดเป็นครั้งสุดท้ายขอครั้งเดียวนะครับในช่วงวันสองวันนี้แหละครับ
ส่วนทางฝั่งของคุณเก๋นะครับคุณพัชรีวันกันหา อดีตแฟนสาวของทางศรีสะเกษนะครับเมื่อวานมีการเคลื่อนไหวบน Facebook พอสมควรเหมือนกันนะครับแล้วภาพนี้ก็ปรากฏมาแต่ว่าถูกลบไปแล้วนะครับล่าสุดเนี่ยมีการโพสต์รูปกับผู้ชายท่านนี้นะครับแล้วก็บอกว่าเป็นคนที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่นะครับ ซึ่งเพจดังนะครับ

ทำให้เรื่องทุกอย่างนั้นจบหรือไม่มีความจริงอะไรบ้างเราก็จะมานำเสนอกันนะครับในช่วงเรื่องรอบขอบสนามก็ติดตามได้ถ้าในช่วงเที่ยงมีความเคลื่อนไหวก็จะนำเสนอไปหรือว่าติดตามในช่วงเย็นนะครับในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ